เอาไปที่เชียงใหม่คุณผู้ชมมีหนุ่มใหญ่คนหนึ่งเพิ่งจะได้รับอิสรภาพจากการที่เพิ่งจะพ้นโทษออกจากเรือนจำ
คดีลักทรัพย์ออกมาได้สี่วันก็ไปลักทรัพย์อีกบอกว่าต้องการเงินตั้งตัว สุดท้ายโดนจับอีกเข้าคุกอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชม
เนี่ยก็บันทึกภาพนายคนนี้นะนายสุรกิจสินธนกุลอายุ ห้าสิบเก้า ปี นะเข้าไปก่อเหตุขโมยเงินประมาณสัก หนึ่งพัน บาทเองแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
ก่อนถูกตามตัวจับกลุ่มได้พร้อมกับเงินของกลางนี่แหละครับ ผู้ต้องหาก็บอกว่าก็เพิ่งจะพ้นโทษมาคดีลักทรัพย์มาเพิ่งออกจากเรือนจำได้วันที่
มีนาคมกำลังจะไปหางานทำแต่ไม่มีเงินทำยังไงดีล่ะก็เลยกลับมาก่อเหตุซ้ำอีกต้องการเงินเนี่ยไปขโมยเข้ามานะและต้องการเงินนี้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่
ในชุดชั้นในเขาบอกว่าได้ไปสักประมาณสิบตัว นะฮะเป็นร้านที่อยู่ที่ท่าแพนะครับก็มูลค่าสัก หกพัน บาทนะครับ แล้วก็ที่หอพักบัวแก้วขอดนะฮะตำบลหายาอำเภอเมืองเชียงใหม่สุดท้ายถูกตำรวจรวบตัวได้ครับที่บริเวณริมถนน ศรีภูมินะฮะอำเภอเมืองเชียงใหม่ นายนิยมผู้ก่อเหตุก็สารภาพว่านำชุดชั้นในเนี่ย ไปสูดดมเพื่อสำเร็จ
ผู้ต้องหารายนี้เคยก่อเหตุลักษัพมาแล้วหลายครั้งที่ผ่านมาก็ถูกจับกลุ่มได้แล้วติดคุกมาสองครั้งเพิ่งจะพ้นโทษมาเหมือนกันครับ
ลงมือก่อเหตุซ้ำอีกครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม

อืมนะครับก็เป็นเรื่องที่เอามาฝากคุณผู้ชมแล้วกันนะครับ